อยู่ชนบุรีไหมอยู่ชนบุรีดูข่าวนี้หน่อย
ช่วยบ้านนี้หน่อยเห็นใจเขาจริง
คุณแม่คุณแม่ท่านเป็นผู้ป่วยจิตเวท
หายจากบ้านไปสองวันแล้วดูรูปฮะ
ดูรูปครับแล้วเดี๋ยวช่วยกันตามหาหน่อย
ใครอยู่ชนบุรี ช่วยครอบครัวนี้หน่อย ชนบุรี
ตรงไหนของชนบุรี เนี่ยนี่พี่อ่านให้ฟัง
นางสาววัชราพรสงสารนามสกุลสงสารนะอายุสามสิบแปดปี
เอารูปของ นะฮะ คุณป้าทวน ป้าทวนอายุห้าสิบนะครับ อืม
เป็นแม่ของเธอนะฮะมาให้ทีมข่าวดู
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบอกเป็นกระบอกเสียงหา
ช่วยหาแม่หน่อยแม่หายออกจากบ้าน
ตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าของแปดสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ช่วงที่ออกจากบ้านไปนะครับเพื่อนบ้านถ่ายรูปเอาไว้ได้นะครับ
เห็นคุณแม่สวมเสื้อคลุมนะครับสวมเสื้อคลุมสีขาวแขนยาว
นี่ฮะนี่ฮะรูปนี้ครับคุณผู้ชมฮะ หมวกสีออกอะไรอะ
เขียวฟ้าฟ้าเหรอ เออฟ้าเหรออ่า เขียวฟ้า
กางเกงขายาวสะพายกระเป๋าแบบนี้ครับเป็นกระเป๋าผ้าสีแดงนะครับ
ออกไปฮะไปแจ้งความคนหายไว้ที่สภ.เสม็ดแล้วแต่ตอนนี้เนี่ย
ไม่รู้ชะตากรรมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นห่วงแม่มาก
คือแม่ไม่มีเงินติดตัวไปเลยนะแล้วท่านเป็นมีอาการทางจิตเวท
อยากจะวิงวอนให้หน่วยงานหรือเพจต่างช่วยกันกระจายข่าวสารหน่อย
แฟนไทยรัฐทีวีเอาดูอีกทีดูหน้าแล้วเดี๋ยวถ้าเจอถ้าคุ้นจดเบอร์ไว้ด้วย
ช่วยกันครับช่วยกันครับเพื่อนมนุษย์นะฮะ
ร้อนใจมากครับแม่หายจากบ้านสองวันแล้วครับ
ค่ะ อย่าเพิ่งออกมาจากจังหวัดชลบุรีอยู่ที่นั่นก่อน